ที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรเหรอ โจรที่ไหนอะ เฮ้ยจับโจรทีจับโจร ทีขโมยมันมาขโมยเงินช่วยด้วย

ใช่คือก่อนหน้านี้เราเล่าไปว่าเกรทการเก้าเนี่ยเขาไปตามจับขโมยได้ด้วยตัวเองคุณผู้ชมค่ะ
แต่ล่าสุดเนี่ยโจรมันมาถึงนี่เลยคณะหมอลำใจเกินร้อย

มาถึงหลังเวทีเลยคุณผู้ชมค่ะนิดนึงนะอันนี้เป็นภาพที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูมากเลย
เธอเนี่ยเก็บภาพเหตุการณ์ที่ชาวคณะนะกำลังสอบถามผู้ก่อเหตุ
หรือว่าโจรนั่นแหละถึงจำนวนเงินที่ขโมยไป
แจ๊กกะลีนเธอขโมยไปเท่าไหร่เธอบอกมาสิเออ
แต่แต่ได้ข่าวว่าเป็นแดนเซอร์ทีมอื่นใช่ไหม

ถามโจรอยู่ว่าโจรเนี่ยนะขโมยเงินไปกี่บาท

ภาษาอีสานเนี่ยมันศูนย์มันศูนย์บอกว่ามันโกรธมากเลย

มันศูนย์หลายเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยโอ้โหใส่สะโพกแทบหลุดเหมือนกัน
หลายตัวมันเหนื่อยแทบขาดใจจริง
แล้วก็กระปุกใส่เงินที่คนร้ายขโมยไปเนี่ย
บางคนก็เอาไว้ใส่ติ๊บไงที่ได้จากการแสดง
เขาอุตส่าห์เก็บหอมรอมลิฟต์เอาไว้
แต่มาเจอหัวขโมยแบบนี้มันเจ็บจี๊ดที่ใจเลยพี่แจ๊ค
พอจับขโมยได้ความรู้สึกเนี่ยมันไม่อยากดำเนินคดีนะ
แต่มันอยากได้เงินคืนแค่นั้นเอง

เราได้สอบถามเพิ่มเติมกับคุณบอสบอยสิริชัยหัวหน้าวงไปแล้ว

บอสบอยเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่เต้ยลา
เต้ยลามันคือคำกรอนเต้ยลาปิดการแสดงไป
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้นำคนร้ายไปสอบสวนเพิ่มเติม
ทราบมาว่าเป็นหางเครื่องของหมอลำคณะอื่น

อ้าวอ้ายว่าจะใสกินข้าวแล้วบ่

ไปเลยเหรอ เออแล้วทีนี้อะไรรู้ไหม
คนเขาเผลอไงค่อยเฮ้ยกระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะ

ค่อยไปหยิบทีละคนทีละคนอย่างนี้ไล่ไปหลังเวที
คำเดียวว่ามันศูนย์มันศูนย์นอกจากศูนย์หายแล้วมันศูนย์
แปลว่าโกรธด้วยคุณผู้ชมฉันเอ็นดูแบบว่าที่
แล้ว คือกระบอกที่เห็นอย่างที่บอกไป
มันเป็นติ๊บที่เวลาแบบว่าแฟนเอาให้

มันมีแบงค์ยี่สิบบาทเหรียญสิบ

แล้วก็อยู่ในวงการเดียวกันแท้นะคุณผู้ชม
ที่สำคัญเจ้าทุกข์ยี่สิบคน จริงเหรอ?
ขโมยยังไงยี่สิบคนไม่ได้นะคุณผู้ชมค่ะ

รวมถึงคนที่ไปดูโชว์ด้วย
แล้วก็พี่ที่โชว์ด้วยคณะโชว์ด้วย
อย่าเผลอชนะกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์เก็บให้เรียบร้อย

อย่าว่าแต่คนที่แสดงบนเวทีนะ
คนที่อยู่ล่างเวทีเองก็ต้องระมัดระวัง